คุณผู้ชมหลายคนตอนนี้ที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยมีทั้งน้องหนูนักเรียนด้วย
เพราะว่านักเรียนนี้ก็จะต้องเรียนออนไลน์กันอยู่ที่บ้านค่ะแต่แม้ต้องบอกเลยว่าการเรียนออนไลน์ที่บ้านเนี่ยมันช่างยากลำบากเหลือเกิน
คือนอกจากเด็กจะต้องมีสมาธิกับการเรียนแล้วคุณครูเอง
เขามีวิธีการสอนแบบไหนค่ะ เออกล้องหน้าเลิศอยู่ อ้าว ได้เวลาเรียนแล้ว มายัง ลดเสียงก่อนจะได้ไหม โอ้ เอฟ ซี เข้ามาเร็วมาก โอ้ย เอฟ ซี มาเร็วมากปีเตอร์คิดถึงแหละดูออก ว่าเรามีออนไลน์อะไรต่ออะไรอะดูหนังสือแล้วก็เตรียมหนังสือให้เรียบร้อยวันนี้ใครกินข้าวอยู่ก็กิน
ด้วยดูด้วยไป แค่หน้าครูก็แซ่บแล้วแซ่บแล้ว

ตั้งแต่ประโยคแรกที่เปิดไลฟ์เลยนะคะ
คือมันเป็นการสอนแบบออนไลน์ค่ะ
การสอนออนไลน์เนี่ยความยากอยู่ตรงที่ว่าจะทำยังไง

ตั้งใจอยู่กับคุณครูจนจบวิชาเรียนนี้
แต่ดูแบบนี้เด็กตั้งใจแล้วก็มีความสุข
ถึงกับเรียนไปหัวเราะไปท้องคัดท้องแข็งกันเลยนะคะ

เอาปีเตอร์ปีเตอร์คิดถึงแหละดูออกอย่างนี้นะ
ก็สนุกสนานกันไปทั้งคุณครูทั้งนักเรียน
เพราะว่าคุณครูเขามีการใส่ทั้งลีลาท่าทางคำพูดคำจา
เนี่ยค่ะโอ้กินข้าวไปด้วยมันจะแซ่บ
เพราะว่านอกจากอาหารที่แซ่บแล้วก็หน้าครูนี่แหละที่แซ่บ
ใช่เป็นยังไงเป็นแบบว่าคำศัพท์วัยรุ่น
วัยรุ่นทำให้นักเรียนแบบเข้าถึงแล้วก็เข้าใจ
แล้วก็มีนักเรียนคนหนึ่งค่ะเขาบอกคุณครูว่าเขาอกหัก
เขาบอกว่าเขาอกหักแล้วไปดูกันว่าคุณครูเนี่ย
เขาจะปลอบใจหรือว่าให้คำปรึกษานักเรียนคนนั้นยังไง

ปุญญาพรอกหักค่ะค่ะทำบันทึกข้อความแจ้งผู้ใหญ่บ้านเลยนะคะ ไหนมาแปดสิบเก้า
อกหักก็บันทึกข้อความแจ้งผู้ใหญ่บ้านไปเลยนะคะ
ครูบอกแบบนี้ เอางั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลยเหรอนี่อกหักหรือว่าน้ำปลาปลาไม่ไหลหรือยังไง
ต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านก็เป็นการให้คำปรึกษาสั้นนะจ๊ะ
เรียกได้ว่านักเรียนมีปัญหาหรือมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไร
คุณครูพร้อมให้ความช่วยเหลือได้หมดแต่ไม่รู้ว่าจะช่วยได้จริงหรือเปล่า

คุณครูที่นี่เอาจริงไปตั้งคณะตลกได้เลยนะ

สำหรับจังหวะรับส่งโบ๊ะบะโบ๊ะบะกับนักเรียนหมดเลย
คุณดูนี่เป็นคุณนี้อยากเรียนไหม
บอกว่าอยากเรียนทั้งวันเลยนะถ้าเจอครูแบบนี้ไม่หนีเลยนะ

หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปเนี่ยนะคะมีคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์

เหมือนคุณชิสาบอกเนี่ยนักเรียนคงจะอยากเรียนจนจบคาบแหละ

บางคนก็แซวขำว่าเออดูไปดูมา
ก็ไม่ต้องเขียนบันทึกข้อความถึงผู้ใหญ่บ้านหรอก
เพราะว่าคุณครูเนี่ยชุดคุณครูเหมือนผู้ใหญ่บ้านอยู่เหมือนกันนะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศการเรียนการสอนออนไลน์
ในช่วงที่หลายคนต้องเรียนหนังสืออยู่บ้าน

ก็เป็นเทคนิคกลยุทธ์ของคุณครูที่แตกต่างกันออกไป
อยากจะให้นักเรียนอยู่กับเราจนจบคาบเรียน
สมัยเรียนก็มีคุณครูคนหนึ่งที่ชอบเล่าเรื่องสนุก
ให้นักเรียนฟังตอนผมเรียนอยู่ด้วยเนาะ
ดีมากเลยมันทำให้เราอยากอยู่ในห้องเรียน

จำเรื่องราวที่สอนไม่ได้แต่เรื่องตลก